ไปดูเรื่องแรงงานไทยที่อิสราเอลนะฮะตอนนี้นายกรัฐมนตรีครับวิงวอนแรงงานไทย
ที่ยังคงทำงานตัดสินใจทำงานอยู่ที่อิสราเอลนั้นกลับประเทศไทยโดยเร็วนะครับ
นอกจากนี้ครับเรื่องของการเจรจาปล่อยตัวประกันชาวไทยที่ถูกกลุ่มฮามาสคุมตัวอยู่นั้น
ล่าสุดนั้นเป็นไปในแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับหลังจากที่มีตัวแทนจากไทยไปคุยถึงที่ประเทศอิหร่าน
ครับคุณผู้ชมครับทางคุณอารีเพ็ญอุตรสินนะครับที่ปรึกษาของประธานสภาผู้แทนราษฎร
คืออาจารย์วันนอร์เนี่ยนะครับได้รับมอบหมายมาให้เดินทางไปประเทศอิราณครับยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้แรงงานไทยตัวประกันชาวไทยที่ถูกคุมตัว ยี่สิบสอง คนด้วยกันนะครับ
คุณอารีเพนบอกว่าได้มีการพบแล้วก็เจรจากับตัวแทนของฮามาสครับ
คุยกันเนี่ยประมาณสองชั่วโมงตัวแทนกลุ่มฮามาสยืนยันว่าจะปล่อยตัวโดยเร็วที่สุดนะครับ
จะเป็นภายในปีนี้ หรือไม่เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะฮะ
ยังไม่แน่ใจนะฮะและไม่สามารถระบุวันเวลาที่ชัดเจน
ก็คือว่าการเจรจาเนี่ยผ่านไปด้วยดีนะครับแต่จะปล่อยตอนไหนอันนี้ยังไม่ทราบ
คือฮามาสก็รับปากว่าจะปล่อยแต่ว่ายังต้องดูจังหวะเวลาที่สามารถพาตัวประกันออกมาได้
ถ้าดูจากรายละเอียดข่าวเนี่ยก็คือว่าเขาพยายามจะบอกทางกลุ่มฮามาส
ว่าแรงงานไทยที่เขาไปทำงานที่นั่นเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศอิสราเอล
ในแง่ที่ว่าแบบยกตัวอย่างไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการทหารเลยอย่างนี้ถูกไหมฮะไม่ได้เกี่ยวกับสงครามหรืออะไรทั้งนั้น
ก็คือไปทำงานเฉยสัญญามันก็มีบอกอยู่ใช่ไหมห้าปีสามเดือนเสร็จก็กลับมาอะไรอย่างนี้นะครับ
นักข่าวสอบถามครับว่ากลุ่มฮามาสยอมให้พูดคุยกับตัวประกันผ่านทางโทรศัพท์บ้างไหม
คุณอารีเพลบอกว่าการใช้โทรศัพท์เป็นอันตรายครับถ้าหากถูกจับคลื่นได้อาจจะถูกโจมตี
แต่ได้รับคำยืนยันว่าคนไทยนั้นได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเพราะอยากให้กลับไปบอกกับคนอื่นว่าที่จริงแล้วเนี่ย
กลุ่มฮามาสเนี่ยโหดร้ายอย่างที่เขาว่ากันจริงไหมนะฮะไปฟังเสียงคุณอารีเพนหน่อยครับ ค่ะ
ผมเรียนกับญาติพี่น้องของผู้ถูกจับ ทั้งหมด ว่าคนเหล่านี้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี
คนเหล่านี้ไม่เดือดร้อนเขาเกรงว่า ระเบิดที่มาจากฝ่ายผู้ต่อสู้นั้นจะเกิดอันตราย
เพราะฉะนั้นเขารอจังหวะว่าจังหวะใดที่เหมาะสมเขาจะทำการปล่อยทันทีนะครับ
เขาให้คำมั่นสัญญา เพราะเขาอยากจะให้คนไทยที่อยู่กับเขาที่กลับมาแล้วก็จะได้พูดว่า
ฮามาสนั้น พอได้จริงไหม อยู่กับเขามาเป็นหลายสิบวันได้รับการกระทบอะไรบ้าง คุณผู้ชมครับขณะที่นายกรัฐมนตรีนะครับแสดงความหวังว่าจะได้ข่าวดีจากทีมเจรจานะครับขณะที่ทางรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับคุณปานปรีพหิทธานุกรนั้นก็เดินทางไปเจรจาอีกทางหนึ่งซึ่งก็แจ้งข่าวมาในเชิงบวกครับแต่ยังไม่อยากให้คาดหวังเกินไป ช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่าย
ที่ผ่านมาได้มีการหารือทางโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮู
การดูแลแรงงานชาวไทยรวมทั้งการอำนวยความสะดวกครับในการเดินทางกลับประเทศด้วยครับ
ท่านปานปรีก็ส่งมาก็เป็นเป็นในเชิงบวกครับ แต่ไม่อยากจะให้ ความคาดหวังที่มันเกิน อยากดูผลงานมากกว่านะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทางเพจ Facebook ของสถานทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟเมืองหลวงของอิสราเอลนะครับมีการเผยแพร่ข้อความนี้คุณผู้ชมครับ โอกาสสุดท้ายสำหรับเที่ยวบินอพยพ
ให้เดินทางมาที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลเทลอาวีฟภายในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าอ้าวเที่ยวบินนี้เที่ยวบินสุดท้ายแล้วเหรอเพราะว่าใช้คำว่าโอกาสสุดท้ายนายกชี้แจงครับบอกว่าเที่ยวบิน
วันนี้ไม่ใช่เที่ยวบินสุดท้ายที่จะพาคนไทยกลับ
แต่ว่าหลังจากนี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธียกตัวอย่างเช่น
ถ้ามีคนกลับไม่กี่คนเนี่ยฮะก็อาจจะให้ซื้อตัวเครื่องบิน
แล้วก็มาเบิกค่าตัวซึ่งตอนนี้เขาก็ทำอยู่นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจำนวนมากก็จะมีการเช่าเหมาลำพิจารณาตามความเหมาะสม
แล้วก็วิงวอนนะครับบอกว่าแรงงานไทยที่ยังทำงานอยู่ตอนนี้เป็นหมื่นชีวิตเนี่ยนะครับ
อ้อนวอนวิงวอนอีกทีนึงคือว่าขอให้พี่น้องกลับมาเถอะ

ตามที่เราได้พูดไว้ว่าเอาคนงานกลับมาให้หมดนะครับ
แต่ว่าจำนวนคนที่แสดงเจตจำนงที่จะกลับมาก็ยังน้อยอยู่
ก็หวังว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ
ขณะที่แรงงานไทยที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ล็อตที่สามร่างก็ได้ถูกนำกลับมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ล็อตที่สามได้ถึงประเทศไทยเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
ออกจากกรุงเทลวิฟประเทศอิสราเอลเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้านับรวมก็สามารถนำศพผู้เสียชีวิตกลับประเทศไทยได้แล้ว ยี่สิบหก ศพนะคะ
จากจำนวนทั้งหมด สามสิบสอง ศพด้วยกันนี่เป็นรายชื่อล่าสุดนะคะ
สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้ตรวจสอบสิทธิแรงงานที่เสียชีวิตทั้ง ยี่สิบหก ศพ
ก็พบว่าเคยเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ
มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยเยียวยาตามกฎหมายค่ะ
หลัดกระทรวงแรงงานได้พูดถึงมติคณะรัฐมนตรี
ที่ออกมาบอกว่าจะจ่ายให้กับแรงงานไทยทุกคน
ที่กลับมาจากอิสราเอลคนละห้าหมื่นบาท
โดยกระทรวงแรงงานจะประสานกับสำนักงบประมาณ
ในการกำหนดหลักเกณฑ์หรือแนวทางในการรับเงิน
และแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาก็จะได้รับทุกคน
เพื่อเอาไปประกอบอาชีพนะคะหลังจากกลับมาอยู่ไทย
แล้วก็ยังมีเงินที่รัฐบาลปล่อยให้กู้ดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์

ระยะเวลาการกู้ไม่เกิน ยี่สิบ ปีก็

แรงงานไทยเอาเงินไปใช้หนี้หลังจากกลับมาอยู่ประเทศไทยนะคะ
ก็กระทรวงแรงงานจะทำเรื่องเสนอคอรมอครั้งหน้า
โดยใช้งบประมาณกลางคาดว่าในสัปดาห์หน้าน่าจะทราบผล
เงื่อนไขก็จะเป็นเงื่อนไขเดียว
คือคนไทยหรือแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากอิสราเอลค่ะ
ที่มีการพูดถึงเงินที่จ่ายเยียวยาให้กับแรงงานไทยในอิสราเอล

เพราะว่าไม่ได้ทำคุณอุปการณ์ให้กับประเทศไทย
หรืออาจจะเป็นการใช้เงินเพื่อหาเสียงของรัฐบาลหรือเปล่า ครับ
คือเรื่องนี้นะคะก็ทางประหลัดกระทรวงแรงงานเนี่ย
บอกว่าไม่อยากให้มองตรงนั้นเพราะเป็นแรงงานไทย
ที่เดินทางลีภัยกลับสู่ประเทศมองว่าชีวิตคนไทยสำคัญที่สุด
แต่ถ้าหากแรงงานไทยเสียชีวิตมากขึ้นใครจะตอบคำถามนี้

เพื่อแลกชีวิตคนไทยกลับมาได้อย่างปลอดภัย
ถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะคะ
และอีกด้านหนึ่งนะคะทางคุณอารีไกรนรา
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่า
จากที่มีการพูดคุยกับทูตอิสราเอลพบว่ายังมีศพกว่า หกสิบ ศพนะคะ
ที่ตอนนี้ไม่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์ได้
ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนประเทศไหนเพียงแต่ระบุได้ว่าเป็นคนเอเชีย
ส่วนร่างคนไทยอีก สองถึงห้า ร่างกำลังดำเนินการอยู่
และพร้อมนำกลับมาในสัปดาห์หน้า
เท่าที่พูดคุยกับทูตอิสราเอลนั้นสงครามยังไม่ยุตินะคะ
ซึ่งถ้าสงครามยุติปกติแล้วทางนายกรัฐมนตรีก็จะประชุมคอรมอเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งว่า
จะให้แรงงานไทยกลับไปได้เมื่อไหร่
ทูตอิสราเอลก็พร้อมจะรับคนไทยกลับไปทำงานนะคะ
ส่วนการเดินทางกลับของคนไทยถือว่าเป็นไปตามเป้านะคะ
กว่า แปดพัน รายจำนวนนี้มีแรงงานไทยกว่า
ขอเดินทางกลับไปที่อิสราเอลค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับสถานการณ์เรื่องของสงครามนะครับภายในพื้นที่ฉนวนกาซ่า
ล่าสุดนั้นอิสราเอลครับเดินหน้าเปิดปฏิบัติการโจมตี
อย่างที่ทราบวันนี้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับได้มีการประกาศเรื่องของการโจมตีภาคพื้นดิน

ในจุดนี้เนี่ยทางอิสราเอลกองทัพอิสราเอลบอกว่า
จากการโจมตีในครั้งนี้ครับสามารถสังหารผู้บัญชาการด้านการรบ
และสมาชิกกลุ่มฮามาสหลายคน แล้วก็ทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่
ซับซ้อนได้อีกด้วยมันห้าร้อยกิโลเมตรนะอุโมงที่อยู่ข้างใต้ดิน
แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยนะครับหลังจากโจมตีค่ายผู้อพยพจาบาเลียปุ๊บนะครับ
สังหารได้แก่นำฮามาสแต่ประเด็นก็คือว่า ทางฝั่งของข้อมูล
ของทางกระทรวงสาธารณสุขของกาซ่าของปาเลสไตน์เนี่ย
บอกว่ามีพลเรือนเสียชีวิตนะคุณผู้ชมครับมากกว่าห้าสิบศพ
ทั้งหมดนี้คือผู้บริสุทธิ์ครับนะครับแต่สถานการณ์ตอนนี้ก็คือว่า
อิสราเอลก็เดินหน้าโจมตีอย่างต่อเนื่อง
ถ้าไปดูข้อมูลที่ทางอิสราเอลบอกนั้น
โจมตีทั้งทางอากาศครับตลอดคืน
ที่ผ่านมานะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับโจมตีเป้าหมายสามร้อยกว่าจุด
มุ่งเน้นการโจมตีทางตอนเหนือของกาซ่า
เป็นหลักก็ค่อยไล่ลงมานะครับ
ด้านกลุ่มฮามาสบอกว่าสามารถยิงถล่มยานยนต์หุ้มเกราะของอิสราเอลได้สามคัน
แล้วก็ยิงปืนใหญ่โจมตีทหารอิสราเอลที่ตอนนี้เริ่มปฏิบัติการภาคพื้นดิน
คือเขาเอาพวกรถถังพวกอะไรเข้าไปนะ
ขณะที่กองทัพอิสราเอลครับออกแถลงการบอกว่า
ตั้งแต่สงครามเริ่มเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
นั้นกองทัพโจมตีทางอากาศ
เป้าหมายในฉนวนกาซ่าได้มากกว่า หมื่นหนึ่งพัน แห่งนะครับ สงครามระหว่างอิสราเอ
กับฮามาสครับตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตอะเดี๋ยวพาไปดูตัวเลขผู้เสียชีวิตหน่อยนะครับ ในพื้นที่ฉนวนกาซาครับคนปาเลสไตน์ที่ตายตอนนี้เนี่ยนะครับ แปดพันห้าร้อย ศพโดยประมาณบาดเจ็บอีกมาก
สองหมื่นหนึ่งพัน คน ในอิสราเอลนั้นผู้เสียชีวิตครับ
พันสี่ร้อย กว่าศพโดยประมาณนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกมากกว่า
ห้าพันสี่ร้อย คนด้วยกันนะครับมีผู้เสียชีวิตจากการปะทะระหว่างทางตำรวจอิสราเอล
กับผู้ประท้วงชาวปาเลสไตน์อีกฝั่งหนึ่งก็คือทางเขตเวสต์แบงค์ด้วย
ที่ไม่ได้อยู่ในฉนวนกาซ่าแต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ
คือสภาพของฉนวนกาซาล่าสุดนะครับและ อย่าลืมนะครับว่าในพื้นที่ฉนวนกาซานั้น
กลุ่มฮามาสปฏิบัติการอยู่ใต้ดินตัว ประกันซึ่งมีตัวประกันชาวไทยยี่สิบสองคน ก็ อืมอืม
อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ด้วย นะครับ อืมค่ะแต่เรื่องที่น่าห่วงก็คือว่า
ผู้ที่เสียชีวิตก็เป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็อยู่ในศูนย์พักพิงอะไรอย่างเงี้ยโดนทำลายนะคะ